กินยิ่งอร่อย รายการอบจ.

พื้นถิ่นประจำจังหวัดมาให้

กันอีกสักครั้งครับกับช่วงขอชิมที่คัดสรรเมนูพื้นบ้านจานเด็ดของแต่ละจังหวัดมาให้ได้ชิมกันและบอกต่อความอร่อยกันแบบมันๆล่ะครับ
เมนูที่เราจะพามาชิมกันนั้น แกงหมูหน่อสับปะรด
แกงหมูหน่อสับปะรดเป็นอาหารพื้นบ้านของชาวระยองแท้ครับเนื่องจากสับปะรดนั้นเนี่ยถือเป็นพืชเศรษฐกิจของจังหวัดระยอง
แต่ไม่ได้หาทานได้ง่ายตามร้านอาหารทั่วไปนะจ๊ะจะบอกให้
พี่ฮายเป็นแขกเคยรับประทานไหม

อันนี้ก็คือนี่นี่ส่วนที่เขายังไม่สุกไง ก็คือหน่อเขาใช่ไหมคะ

จุกอะ จุก สับปะรดเวลาเรากินสับปะรดใช่ไหมจุก จุกบนหัวเขาอะค่ะจุกมันนะข้างบนนะครับ
นี่ไม่ใช่ลูกสับปะรดเหรอไม่ใช่ตัวลูกเขาเหรอ?
ก็เดี๋ยวให้คุณอภพรเก็บไว้เพราะว่าเดี๋ยวเอาไว้มันสุกมันจะเหลืองแล้วหวานกินได้นะครับ
เออเรียกว่าโอ้โหน่ารับประทานมากเห็นแล้ว
กลิ่นหอม มันต้อง ข้าวนะ ข้าว
ไม่ใช่น้ำลายสอธรรมดาน้ำลายสอพลอด้วย
เชิญครับ เผ็ดร้อนกำลังดีแล้วก็อร่อย
มันหอมกลิ่นเครื่องเทศไพรหรือกลิ่นเครื่องแกงเนี่ยมันโดดเด่นไม่เหมือน

ผมเนี่ย ก็มีหน้าที่กินอย่างเดียว

เหมือนกับที่ไปกินอีกบ้านหนึ่ง
จนรู้สึกไม่ไปกินบ้านอื่น

บ้านอื่นหรือบ้านของเราเอง

เมนูก็มีชื่อว่า ระกาเดินดง
ระกาเดินดงก็คงงงกันหมดแม่เอ๋ย งังงังงังงังงังงัง

เนื้ออยู่จะคิดอะไร นะ ระกาเดินดง แหม

แกงป่าไก่นั่นเองนะฮะ
คุณชิมทั้งหมดทั้งมวลแล้วเก็บไว้ในใจ
และคุณจะต้องเป็นคนให้ดาวร้านเขา

ผมให้เลยนะครับเผ็ดครับเผ็ดครับ

ต้องบอกว่าเป็นไงแกงป่าเมืองกาญเนี่ยรสชาติต้องอย่างนี้
ความเข้มข้น ความกลม
กล่อมไอ้ไอ้เครื่องเทศทั้งหมดเนี่ยมันลงไปอยู่ข้างในมันเหมือนฉีดเข้าไปอะ
แต่ว่านอกจากความเผ็ดเนี่ยก็ยังมีความเค็มรสชาติมันกลม

ปากเขียวเลยเธอ
ไม่ใช่ครับอันนั้นเขาดำเขาดำ

ต้องถามคุณก้อยว่าคุณก้อยครับอร่อยไหมฮะ

เขาทีมเขาเขาทำอยู่ที่ร้านนี้เขาต้องบอกอยู่แล้ว

เอาละ พี่ยิ่งยงจะต้องให้นะครับผม
ร้านนี้ เมนูนี้ ให้ กี่ดาวครับ

เต็มห้าดาวนะคะพี่ให้กี่ดาวคะ

ดาว สวยมาก
ขอบคุณค่ะ อร่อยจริงอร่อย จริงนะคะโอ้โห
ผมเคยกินแต่แกงสายบัวที่มันมีใยอะ

เป็นไงคะ อร่อยไหมคะ เฮ้ย

ตำไหลบัวนี่ไทยปูก็ได้
ไทยหอยดองหรือปูปลาร้าก็ได้ค่ะ

รสสัมผัสดีกว่าทานมะละกอ

ทานเข้าไปกรอบกรุบกรุบกรุบเลย
แล้วก็มันมีความมันกับความหวานด้วย

ตักทัพพีหนึ่งเต็มๆ

คุณลิงที่อร่อยแบบนี้เนี่ย
เพราะฝีมือล้วนนะขอบอก
ไม่ได้ใส่ผงชูรสเลยสักนิด

จานเด็ดประจำจังหวัดนครสวรรค์

คุณครูให้หนึ่งร้อยเลยจ้ะ

ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ

ก็คือความสนุกสนานที่ผ่านมาของรายการ

ที่เราเนี่ยได้รวบรวมมาให้กับคุณผู้ชม
ได้ชมกันในช่วงเทศกาลวันขึ้นปีใหม่นั่นเองล่ะครับ
ยังไงก็ต้องขอขอบคุณสปอนเซอร์ผู้ใจดีใจดี
อย่างอีซูซูดีแม็กซ์ด้วยนะครับ
แล้วก็อย่าลืมตามไปกดไลค์กดแชร์เฟซบุ๊ก

เพื่อติดตามข่าวสารความเคลื่อนไหวด้วยนะครับ
สำหรับวันนี้ความสนุกเนี่ยหมดลงแล้ว
แต่สัปดาห์หน้าเจอกันเหมือนเดิมครับ
สนุกโดยช่วยกว่านาย
พบเลยไลค์
อบจ.